คุณผู้ชมครับมาดูเหตุที่รถกระบะของพ่อค้าแม่ค้าขายหอย

ปรากฏว่าไปขับปาดหน้ารถอีกคันหนึ่ง
และทำให้คนขับรถอีกคันไม่พอใจตามมายิงถึงเส้นทาง
แล้วก็ทำให้ทั้งพ่อค้าและแม่ค้าขายหอยได้รับบาดเจ็บทั้งคู่
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ต้องเข้าตรวจสอบรถกระบะอิซูซูสีขาว
ท้ายกระบะมีหอยใส่กระสอบมาเต็มคันรถเลย
จอดอยู่บนถนนโชคสมานคุณซอยหนึ่ง
หลังวัดโคกสมานคุณพระอารามหลวงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
กระจกด้านคนขับมีรอยกระสุนปืนหนึ่งรู

ในรถนะครับมีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสองคน
ก็คือนายมานพกลิ่นพกาอายุ สามสิบหก ปี
ถูกยิงเข้าที่ข้อศอกขวาหนึ่งนัด
แล้วก็นางสาวอมรรัฐนาคนินอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีภรรยา
ถูกยิงเข้าที่ข้างเอวขวาอีกหนึ่งนัด
จากการสอบสวนทราบว่าทั้งคู่ถูกคนร้าย

ไม่ทราบยี่ห้อและก็หมายเลขทะเบียนไล่ยิง
คาดว่าน่าจะหลบหนีออกไปตามถนนรัตนอุทิศ

ซึ่งเป็นซอยที่ทะลุกับจุดเกิดเหตุนะครับ
สอบถามลูกค้าที่มารับหอยจากคนเจ็บ

ทั้งสองคนได้ขับรถกระบะมาจากจังหวัดระนอง
เพื่อจะมาส่งหอยที่ตำบลควนลัง
จากนั้นจะไปส่งให้กับลูกค้าอีกเจ้าในเมืองหาดใหญ่นะครับ
ระหว่างทางน่าจะมีการขับรถปาดหน้ากันไปมา
กับรถกระบะอีกคันหนึ่งซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ

มีการขับรถปลาดกลับ
และกลายเป็นเรื่องที่ถูกรถกระบะคันดังกล่าวนะครับ

ขณะที่เพื่อนของผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ

พ่อค้าเองมีการโทรศัพท์มาพูดคุยกับเขาก่อนจะเกิดเหตุนะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขากำลังขับรถกระบะ
จากระนองไปส่งหอยที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
โดยส่งให้เพื่อนที่ตำบลควนลัง
แล้วก็จะส่งให้ลูกค้าอีกทีที่หาดใหญ่นะครับ
แต่ระหว่างทางก็เกิดมีเรื่องกันไปมาอยู่
เพื่อนของพ่อค้าแม่ค้าก็คาดว่านี่แหละน่าจะเป็นสาเหตุ
ทำให้พ่อค้าแม่ค้านั้นถูกยิงนะครับ

ตอนนี้ยังไม่สามารถให้การกับตำรวจได้แต่ปลอดภัยแล้วนะครับ
แต่ยังคงต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่
ส่วนเบาะแสรถกระบะของคนร้ายซึ่งเป็นรถกระบะสี่ประตูสีดำ
คาดว่าน่าจะมีคนนั่งอยู่ในรถอย่างน้อยสองคน
เจ้าหน้าที่ยังคงอยู่ระหว่างการแกะรอยตามเส้นทางที่รถทั้ง รถกระบะคันนั้นนะครับ

ส่วนชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นป่าทึบมีการดักปล้นแล้วก็ทำร้ายกันบ่อยครั้ง
แต่ปัจจุบันพอเริ่มมีคนเข้ามาอาศัยมากขึ้น ก็อาจจะทำให้เหตุการณ์ลดลงนะครับ
แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบหรือว่าทำให้ชาวบ้านหวาดกลัว
เพราะทั้งคนเจ็บและคนร้ายคือไม่ใช่คนในพื้นที่แล้วก็มีปัญหามาจากที่อื่นถึงมาเกิดเหตุยิงที่นี่นะครับ